ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุที่จังหวัดน่านนะฮะมันก็มีเกิดขึ้นทุกวันนะครับ
รถทัวร์เขากำลังที่จะกลับรถด้วยความเป็นรถทัวร์ก็ต้องตีวงกว้างหน่อยค่ะนะฮะ
แล้วรถกระบะวิ่งมาทางตรงก็ไม่ทันเห็นเบรกไม่ทันชนเต็มแรงครับ
และรถทัวร์เสียการควบคุมพุ่งไปชนรถที่จอดติดไฟแดงอยู่ฝั่งตรงข้าม
คุณผู้ชมดูภาพนี้ตู้ม รถทัวร์ไม่เบรกแล้วครับไปเลยฮะ โอ้ย
รถเก๋งเอาโดนไปด้วยครับนี่ลากกันไปนะฮะภาพจากกล้องหน้ารถคันนี้เขาจับได้ทุกอย่าง
และคนขับกระบะบาดเจ็บวิ่งออกไปนั่งอยู่ข้างทาง
คือจุดกลับรถบริเวณหน้าบริษัทไทยประกันชีวิตฝั่งขาเข้าเมืองน่าน
ถนนยันตรกิจโกศลตำบลดู่ใต้อำเภอเมืองน่านนะครับก็มีกระบะวิ่งมาทางตรงกระบะสีขาวนะฮะ
จังหวะเดียวกันกับรถทัวร์ของนครชายแอร์กำลังจะกลับรถ
แต่ว่าเหมือนจะไม่เปิดสัญญาณไฟนะแค่รอว่าไฟเขียวปุ๊บก็ขับรถเลย
แล้วก็รถกระบะทางตรงก็ชนอย่างจังเพราะว่าเบรกไม่ทัน
ทัวร์เสียหลักพุ่งครับเสียการควบคุมวิ่งเข้ามาข้ามเกาะกลางไปอีกฝั่งหนึ่ง
ชนกับรถเก่งที่เขาจอดติดไฟแดงอยู่เสียหายกันไป
หลังจากเกิดเหตุการณ์ก็มีการเข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
กระบะสีขาวมีนายเทวินสิริมาตรเป็นคนขับสภาพนี่พังยับเยินทีเดียวครับ
ห่างไปสักหนึ่งร้อยเมตรก็มีรถทัวร์สีฟ้าขาว
ตามพื้นถนนก็มีรอยขูดเป็นทางยาวครับ
ตามที่รถทัวร์จอดตามเส้นทางที่เขาขับต่อไป
แล้วก็มีรถเก๋งสีดำคันที่เห็นในภาพจอดติดไฟแดงอยู่ก็ถูกชน
ซวยไปด้วยเลยนะ ซวยไปด้วยครับเสียหายไปด้วย
มีกระจกขวาประตูข้างคนขับก็เสียหายไป
จากการสอบถามนายบุญเลิศดอกรักอันนี้อายุหกสิบปีเป็นคนขับรถทัวร์เขาบอกว่า
เขานำรถออกมาจากที่จอดของบริษัทจะไปรับผู้โดยสารที่บขสน่านนะแล้วก็จะเข้ากรุงเทพ
แต่จังหวะนี้เขาจอดรอสัญญาณไฟอยู่พอไฟเขียวปุ๊บเขาก็ตีวงจะกลับรถ
จังหวะเดียวกันรถกระบะขับมาทางตรงพุ่งชนเข้าที่ด้านขวาของรถทัวร์อย่างจัง
ทำให้รถนั้นเสียการควบคุมตัวเขาเองก็ตกใจด้วยนะฮะขับพุ่งย้อนไปเป็นย้อนเลนข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งครับ
แล้วก็ไปเฉียวชนกับรถเก่งที่จอดติดไฟแดงอยู่นะฮะจนเสียหายกันไปนะครับ
เรื่องต้นคนขับรถทัวร์ก็โดนแจ้งไปสามข้อหานะครับตอนนี้ไปสอบประคำอยู่ที่สพเมืองน่านนะฮะ
แล้วก็ต้องรอในการตรวจสอบวัดปริมาณแอลกอฮอล์ด้วยว่าเมาหรือเปล่านะฮะแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป น่ากลัวนะ
จัดประหลัดบอกค่ะสุดจัดประหลัดบอกเช่นเดียวกับข่าวนี้นะครับคุณผู้ชม
เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าสุดจัดประหลัดบอกประหลัดลาออกยังบอกว่าสุดจัด
เป็นคลิปเหตุการณ์รถบัสค่ะคุณผู้ชมแหนบสดือเนี่ยมันหลุด
คือสภาพรถไม่สมบูรณ์เอามาวิ่งและปรากฏว่าตัวรถมันเอียง
พี่แกก็วิ่งไปแบบนั้นแหละค่ะลักษณะเนี่ยคือก็เลยกลายเป็นแบบนี้
คุณดูสิกระเท่เร่เลยตายแล้วตายแล้ววิ่งแบบเนี้ย
เหมือนไหลไปเลยนะ ฝนตกด้วยฝนตกด้วย เออเอ้ยฝนตกด้วยนี่
ตายแล้วคนที่เขาอยู่ในรถโดยสารคันนี้เขาทำไงคะ เขาวิ่งไปเอียงเอียงอย่างนี้เลยนะ
แบบเนี้ยนี่ไงเลยบอกว่าสุดจัดประหลัดบอกจริงเอออ่า
คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะจริงแล้วคลิปนี้ความยาวสักประมาณสองนาทีค่ะ
อย่างที่บอกไปว่าถูกโพสต์โดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก เพจที่ชื่อว่าสุดจัดประหลัดบอกประหลัดลาออกยังบอกว่าสุดจัด
เป็นภาพของรถบัตรคันนี้วิ่งประจำทางสายอุดรธานีนครราชศรีมา
วิ่งอยู่บนถนนมิตรภาพโอ้ยตายแล้วถ้าดิฉันเป็นคนที่อยู่ในรถนะ
คงขอลงอะ เออไม่เสี่ยงด้วยหรอกแบบนี้นะโอ้น่ากลัวน่ากลัว
สภาพรถเอียงแบบนี้แล้วคล่อมเลนวิ่งแบบนี้ไปตลอดทางค่ะ
ทีนี้นางสาวปานันถนัดค้าขนส่งจังหวัดอุดรธานีเนี่ย
บอกว่าไปตรวจสอบแล้วรถคันนี้พบว่ารถคันนี้เกิดเหตุการณ์
หลังจากที่ออกมาจากสถานีขนส่งอุดรธานีเมื่อวานนี้สักประมาณเที่ยงเสร็จ
มีผู้โดยสารมาด้วยสิบห้าคนและหลังจากขับมาสักได้ระยะหนึ่ง
ช่วงระหว่างอำเภอกุมภาวะปีโนนสะอาดก็เกิดเหตุการณ์สดือแหนบมันหลุด
แต่รถก็ยังวิ่งต่อไปในสภาพเอียงแบบที่เห็นนั่นแหละค่ะ
ต่อมาคนขับรถตัดสินใจจอดรถให้ผู้โดยสารลงในอำเภอโนนสะอาด
แล้วนำรถบัสคันที่จะออกจากคิวต่อไปมารับผู้โดยสารไปส่งที่หมายนะคะ
เบื้องต้นตอนนี้ทางขนส่งจังหวัดอุดรธานีบอกว่า
ได้มีการแจ้งให้ผู้ประกอบการ
นำพนักงานขับรถมารายงานตัวในวันนี้
เพื่อสอบสวนสอบถามเรื่องที่เกิดขึ้น
ซึ่งหากพบว่าผู้ประกอบการและพนักงานขับรถ
ทำผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบก
ข้อหาใช้รถที่มีสภาพไม่มั่นคงแข็งแรง
ก็จะมีโทษปรับ ห้าหมื่น บาทนะคะ
ผู้โดยสารก็ท่านดูด้วยนะ
สภาพรถและผู้ประกอบการเอง

ตรวจสภาพรถก่อนก่อนที่จะออกมาใช้บริการแบบนี้นะ